ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูก้นแล้วก็ขาของเด็กหญิงวัยสามขวบคนหนึ่ง
ค่ะ น้องอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะคุณแม่บอกว่าเมื่อวานนี้ไปรับกลับมาจากโรงเรียน
โอ้โห เปิด ดูนี่ฮะ ทำไมเป็นแผลได้อย่าง นี้ นี่ค่ะ
ก้นลูกสาวเนี่ยนี่เราต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะฮะ
เป็นแผลเต็มไปหมด นี่เป็นรอยอย่างนี้เลยนะครับลูกสาวสามขวบนะครับ
อยู่ที่บุรีรำนะฮะคุณแม่บอกว่าลูกเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะ
เมื่อวานนี้ไปรับลูกกลับจากโรงเรียนถอดเสื้อผ้าจะพาลูกไปอาบน้ำ
ตกใจ เจอรอยแผลที่ก้นกับขาข้างขวา โอ้โหเห็นไหม นะ ค่ะ
นี่ฮะก็เลยโทรไปถามครูที่โรงเรียนครับคุณครูบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กไปโดนอะไร
ค่ะ นะก็เลยไม่พอใจนะฮะเพราะว่าตอนอยู่โรงเรียนเนี่ย
คือลูกก็อยู่กับครูอะแล้วครูจะไม่รู้ได้ยังไงในเมื่อไปส่งตอนเช้ายังไม่มี นะ อืม
ก็เลยพาลูกไปหาหมอที่คลินิกนะครับทางหมอเนี่ยบอกว่ารอยแผลที่เกิดขึ้น
เกิดได้สามกรณีหนึ่งเด็กอาจไปเล่นเครื่องเล่นพวกสไลเดอร์
มันก็เกิดแผลได้ นะตอนที่สไลด์อะไรพวกนี้นะครับ อืม ค่ะ
อาจโดนความร้อนหรือน้ำร้อนลวกสามอาจเกิดจากพวกแมลงนะ
แมลงหางก้นกระดกเนี่ยพวกนี้อาจจะมาต่อยได้นะครับ
หมอก็ให้ยามาทาแล้วก็ให้ยามาทานด้วยแต่ถ้าเกิดแผลผู้พองอะไรมากขึ้นไม่ดีเนี่ย
บอกก็ไปตรวจอีกครั้งนึงก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะคือผู้ปกครองบอกว่าไม่ได้จะโอ้โหเอาเรื่องอะไรขนาดนั้นนะ
ประเด็นสำคัญที่โพสต์ก็คือโรงเรียนต้องตรวจสอบให้สิ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าบาดแผลที่ก้นลูกที่ขาลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อยากให้ครูดูแลเด็กให้ดีกว่านี้ได้ไหม
เพราะว่าพอผู้ปกครองนำลูกหลานไปส่งที่โรงเรียน
ก็คือความไว้วางใจอยู่ที่คุณครูไงฮะคุณครูก็ต้องช่วยดูแลด้วย
อยู่แหละค่ะเพราะว่าแผลมันอย่างนี้เนอะ
ครับ พอพอถามคุณครูคุณครูเขาก็บอกไม่รู้ไม่รู้
ครับแต่เขาทั้งทั้งที่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแม่ก็ติดใจตรงนี้
ทำไมคุณครูไม่สังเกตไม่เห็น ทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนเลยนะคะ
โรงเรียนเอกชนแห่งนี้นะคะไปพบกับคุณครูกาญจนาหรือครูจิ๋ม
ครูประจำชั้นนะคะครูยืนยันว่าไม่ได้ตีไม่ได้ทำร้ายน้องจริง
ตอนที่อยู่โรงเรียนน้องก็เข้าห้องน้ำเองได้ตามปกติไม่ร้อง
ไม่บอกว่าเจ็บอะไรเลยก็เลยไม่มีใครสังเกตเห็นว่าที่ก้นน้องมีแผลหรือเปล่า
นั่งชักโครกเสร็จเขาก็ลงชักโครกมาได้เอง อืม
ครูพี่เลี้ยงเขาก็ไปกดน้ำให้แล้วเขาก็ล้างก้นให้
เขาก็ออกมาใส่กางเกงเองค่ะ ก็อยากจะอธิบายค่ะ
เพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงค่ะ ครับ อืม เพราะเราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้ทำ
เราไม่ได้ทำร้ายเด็กค่ะบาดแผลที่เกิดขึ้นจากจากภาพแล้ว
มันมันมันก็เหมือนแบบไม่ใช่แผลที่เกิดขึ้นภายในวันอืม
ใช่ไหมคะ อ่าเพราะว่าภาพถ่ายทุกอย่างเขาส่งหมดเขาส่งทุกอย่าง
คือน่าจะเข้ามาคุยกันก่อนมาถามเหตุผลมาดูดูบาดแผลก็รู้ว่าเป็นยังไง
เราลองไปทบทวนว่าตัวเองพาเด็กไปตรงไหนบ้างไหมหรือยังไง
คุณครูอาจจะเจอยังไงเป็นยังไงคือเข้ามาสอบถามกันก่อน
สมควรที่จะไปโพสต์ ประเด็นสำคัญก็คือผู้ปกครองอยากรู้นะคะ
ว่าแผลที่ก้นที่ขาของเด็กเกิดจากอะไรกันแน่อันนี้คือประเด็นสำคัญ
คือคุณแม่บอกว่าเขาไม่ได้โทษคุณครูหรอกนะแต่ถ้ารู้จะได้รักษาถูกอะไรประมาณอย่างนี้